กลับเรียนท่านประธานที่เคารพ คำนูณสิทธิสมานสมาชิกวุฒิสภา ในฐานะสมาชิกรัฐสภา
ท่านประธานครับ นโยบายเติมเงิน หนึ่งหมื่น บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยนะครับ
ก็ต้องถือว่า เป็นนโยบายที่ ชาญฉลาด กล้าหาญ แต่ก็แฝงความสุ่มเสี่ยงเอาไว้อย่างมากทีเดียวครับ
เป็นนโยบายที่ก่อให้เกิดการโต้แย้งมากมาย
ในเอกสารนโยบาย สิบสี่ หน้าครั้งนี้ท่านใช้คำว่า
จุดชนวน กระตุ้น กระตุก
และก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นทั้งหมด
เปรียบเสมือนเป็นกระดุมเม็ดแรก ของนโยบายทั้ง สิบสี่ หน้า
ถ้ามันสำเร็จเกิดการใช้จ่ายโมโหลานในรอบหกเดือน
ด้วยจำนวนเงินที่ทุ่มลงไป เกือบเกือบเท่า
หรือเท่ากับงบลงทุนในหนึ่งปีงบประมาณโครมเดียวเนี่ยนะครับ
เกิดการหมุนของเศรษฐกิจหลายรอบ
ในรอบหกเดือน แล้วก็ก่อนหน้าที่จะเติมเงินลงไป
เพราะผู้ผลิตจะต้องมีการเตรียมผลผลิตไว้ขายเนี่ยนะครับ

การที่ ขออนุญาตเอ่ยนามพรรคเพื่อไทยขึ้นมาเป็นแกนนำในรัฐบาลครั้งนี้เนี่ย

เพราะเป็นการเปิดหน้าใหม่
ของภูมิรัฐศาสตร์ การเมืองไทย

เดิมพันสี่ปีนี้ไว้สูงมาก
แต่ท่านนายกก็ได้กรุณากล่าวไว้
ถ้อยคำที่มากกว่านี้ก็คือว่า

แต่ว่าท่านเทหมดหน้าตัก
คือผมอยากจะพูดถึงโครงการนี้เพราะว่า
การเทหมดหน้าตักของท่านในครั้งนี้เนี่ย
มันไม่ใช่หน้าตักของกระดุมเม็ดของพรรค
ไม่ใช่หน้าตักของพรรคร่วมรัฐบาลชุดนี้เท่านั้น
แต่เป็นหน้าตักของประเทศไทย

งบประมาณสูงเท่างบลงทุนในหนึ่งปี

สิ่งที่ตั้งคำถามกันมาก่อนหน้านี้คือ
ที่มาของเงินเงินมาจากไหน
ที่จริงทางพรรคเพื่อไทยได้แถลงไว้ชัดเจน

เอกสารที่ท่านชี้แจงต่อกกต.
เมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน
ชี้แจงตามรัฐธรรมนูลและตามกฎหมายพรรคการเมือง

การบริหารระบบงบประมาณตามปกติ
และการบริหารระบบภาษี

ซึ่งผมไม่มีเวลาที่จะอภิปรายในรายละเอียด
ถึงความเป็นไปได้ต่างๆ

มันจะเป็นโครงการที่อยู่ในงบประมาณ
และน่าจะเป็นงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้า

ไม่กี่วันก่อนหน้านี้เนี่ย
ทางรัฐมนตรีท่านหนึ่งเนี่ย
ก็ออกมาพูดหรือให้ข่าว

อาจจะเป็นการใช้ระบบที่

หรือรัฐวิสาหกิจนั้น
ปฏิบัตินโยบายของรัฐ

พรบวินัยการเงินการคลัง สองพันห้า

ทำไปก่อนแล้วรัฐเนี่ย ตั้งงบประมาณจ่ายคืนในภายหลัง
ซึ่งก็คือจะเป็นเสมือนโครงการจำนำข้าวเมื่อ สิบ กว่าปีก่อนนะครับ
อันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญ และประเด็นสำคัญในเรื่องระยะเวลาก็เช่นกันครับว่า
งบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ต้องเลื่อนออกมาเนี่ย
ในที่สุดเนี่ยจะไปใช้ได้จริงๆเมื่อไหร่มีนาหรือเมษา
และโครงการนี้ท่านบอกว่าจะเป็นช่วงมีนาคม สองพัน
เพราะฉะนั้นคำถามแรกของกระผมก็คือว่า ที่มาของเงินจะเป็นเงินในงบประมาณ
เป็นโครงการในงบประมาณหรือเป็นโครงการนอกงบประมาณในลักษณะใด

ซึ่งรวมถึงการพักหนี้แล้วเนี่ยนะครับ
จะต้องใช้เงินอีกเท่าไหร่

และเป็นโครงการในงบประมาณหรือนอกงบประมาณ

ผมเป็นห่วงอยู่นิดหนึ่งครับว่า
เมื่อแหล่งที่มาของเงินยังมีปัญหาเนี่ยนะครับ
มันมีความเป็นไปได้ไหมครับว่า
จะมีการไปแตะสินทรัพย์อื่นของประเทศ
ที่ถูกมองว่าประเทศเรามีอยู่มากเพียงพอ
นำมาบริหารจัดการให้เกิดประโยชน์สูงสุด
เช่นทุนสำรองระหว่างประเทศ

แถลงนโยบายในที่นี้ครับ

จะบริหารสินทรัพย์ของประเทศให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ตอนนั้นเนี่ยมีแนวความคิดที่จะตั้งกองทุนความมั่งคั่งแห่งชาติ
แต่ในที่สุดตลอดสี่ปีหรือไม่ถึงสี่ปีเนี่ย

เพราะมีความคิดเห็นที่แตกต่างมาก
ฝากคำถามไว้สามคำถามเพียงเท่านี้
ทั้งที่ใจอยากจะพูดมากกว่านี้เยอะครับ